สถานการณ์ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยก็ยังคงเป็นไปอย่างสงบนะคะ
มีการประกาศของแกนนำบนรถขยายเสียงเรียกร้องให้ตำรวจนะคะ
ถอยระยะออกไปแล้วก็ให้มวลชนได้มีการจับจองที่นั่ง
แต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะก็มีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้น

ที่เดินเข้าไปในพื้นที่ชุมนุมคณะราษดร

จะเข้าไปเจรจาแต่ถูกผู้ชุมนุมโหไล่
และระหว่างที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบานกำลังเดินถอยกลับมานั้นค่ะ
มีการปาถุงน้ำและฉีดสเปรย์ใส่กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
จนต้องเดินเข้าไปหลบในร้านกาแฟค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะก็มีสหภาพแรงงานการไฟฟ้านครหลวง
ที่รวมตัวกันขับรถมอเตอร์ไซค์มาโฉบ
พร้อมกับเร่งเครื่องยนต์บีบแตร่ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมคณะรัศดร
ที่กระจายอยู่รอบอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
จังหวะนั้นนะคะก็มีการวิ่งกรูเข้าไปหาเพื่อจะปะทะกัน
แต่แก่นำประกาศให้มวลชนกลับเข้ามา
ห้ามไม่ให้มีการปะทะหรือใช้กำลัง
แล้วก็สั่งให้กาดของกลุ่มคณะรัศดรไปยืนตั้งแถวเป็นกำแพงกั้นไว้ค่ะ
บรรยากาศกลับมาดูณตอนนี้นะคะเป็นภาพสดเลยนะคะ
จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะที่เห็นร่มอยู่ตรงนี้นะคะ
เป็นร่มของทางมวลชนนะคะที่
เริ่มที่จะกระจายตัวไปรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยแล้วค่ะ
แล้วก็มีการ ประกาศของแกนนำเป็นระยะนะคะ
ให้ทางมวลชน มารวมตัวกันแล้วก็ผลักดันกำลังของตำรวจออกไปนอกพื้นที่
โดยเฉพาะตำรวจที่อาจจะมีการแฝงตัวเข้ามาค่ะ
เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่มาสังเกตการณ์นะคะ
ก็มีการประกาศให้มวลชนเฝ้าระวังค่ะ
ส่วนบรรยากาศเมื่อเช้านะคะก็มีบรรยากาศที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
มีการชุมนุม มีการ มีการแสดงทำกิจกรรมครบรอบเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาค่ะ
ก็มีแก่นนำพักการเมืองและรัฐบาลมาร่วมวางพวงมาลา
แล้วก็หลังจากร่วมวางพวงมาลาแล้วก็ทำพิธีเสร็จ
ก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์สลายและจับแกนนำกลุ่มดาวดินเมื่อวานนี้ค่ะ
และคณะก้าวหน้านะคะได้ตำหนิตำรวจที่ใช้ความรุนแรงกับแกนนำและกลุ่มดาวดิน
โดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับค่ะพร้อมกับฝากไปถึงรัฐบาล
ให้ยุติใช้ความรุนแรงในช่วงที่กลุ่มผู้ชุมนุมเดินเท้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
และอาจจะมีเหตุการณ์ความรุนแรงที่จะที่จะเกิดขึ้น

ถ้าเกิดเป็นการดูแลความเรียบร้อยนะคะ

ควรยุติลงตั้งแต่สี่สิบกว่าปีที่แล้ว

และก็คงพูดให้ชัดกันตรงนี้นะคะว่า
นี่มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ
ประชาชนเขาดูออกว่าอะไรเป็นอะไร
การพยายามจัดม็อบมาชนม็อบ
จัดประชาชนให้มาเข็นฆ่ากันเอง
ควรจะยุติลงตั้งแต่ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วเหตุการณ์ หก ตุลา
ควรจะยุติลงตั้งแต่พฤษภาธมิน
ตั้งแต่เมษาพฤษภาห้าสามก็ไม่ยุตินะคะ

ประชาชนคนไทยเราเชื่อว่าคุยกันรู้เรื่อง
ต่อให้คุณมีอุดมการความคิดทางการเมืองไม่ตรงกัน
แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะฆ่าฟันห้ำหั่นกัน
ทางด้านนายประเสริฐจันทรวงทองค่ะเลขาธิการ
เพื่อไทยก็กล่าวแสดงจุดยืนของพักเพื่อไทย
ต่อเหตุการณ์ในการจับกลุ่มแกนนำยี่สิบเอ็ดคนเช่นกันค่ะ
โดยบอกว่า เกรงว่าจะเป็นการจุดชนวนความขัดแย้งในอนาคตได้

พร้อมกับย้ำว่าพักเพื่อไทยยังไม่มีการดำเนินงานเป็นพิเศษใด
แต่ถ้าหากสอสอคนไหนจะร่วมเข้าไปสังเกตการชุมนุม

และวันนี้ก็จะมีสอสอบางส่วนเดินทางไปเยี่ยมยี่สิบเอ็ดแกนนำที่ถูกควบคุมตัว
แล้วก็พักเพื่อไทยก็ได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้รอประกันแล้ว
และหากมีความจำเป็นก็จะเรียกร้องสิทธิให้ค่ะ
ส่วนนายพิธาริมเจริญรัฐนะคะหัวหน้าพักเก้าไกร
เมื่อวานนี้ค่ะที่มีการปรากฏภาพว่าได้เข้าไปเยี่ยมกับทางแกนนำที่ถูกควบคุมตัว ยี่สิบเอ็ด คน
ก็ย้ำว่าวันนี้สอสอของพักเก้าไกรพร้อมให้ความช่วยเหลือเช่นกัน
ตามความหนักเบาของโทษแต่ละคน
ซึ่งพักเก้าไกลเตรียมที่เตรียมจัดทีมทนายความเข้าช่วยเหลือด้านกฎหมายแล้วค่ะ
ค่ะที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะนอกจากมี มวลชนมีแกนนำมาร่วมสังเกตการมาร่วมอยู่ในพื้นที่ชุมนุมแล้วนะคะก็มีการสังเกตเห็นว่ามีนักการเมืองบางคนนะคะเข้ามาอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมสังเกตการเช่นกันนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาก็มาในนามส่วนตัวนะคะไม่ได้แสดงว่าเป็นสสของพรรคการเมืองไหน
ค่ะส่วนในช่วงบ่ายนะคะตามกำหนดการที่มีการแจ้งไว้ว่าเวลาสิบสี่เอ่อสิบสอง สิบสี่นาฬิกาค่ะหรือว่าบ่ายสองโมงนะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะเคลื่อนขบวนออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อที่จะไปทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าขณะนี้นะคะยังมีความพยายามที่จะยึดพื้นที่โดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ทางกำลังของตำรวจค่ะก็ยังมีการตั้งแถวป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ล้นออกไปจากพื้นที่รอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะหลังจากที่มีการเคลื่อนกำลังนะคะทางไทยรัฐทีวีของเราก็จะรายงานบรรยากาศกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์